ภัยธรรมชาติที่แน่นอนมนุษย์ไม่สามารถต้านทานได้
เกิดขึ้นคืนของวันเสาร์ที่อินโดนีเซีย
เนื่องจากว่ามีการระเบิดของภูเขาไฟ

แล้วก็มีคลื่นยักษ์ซัดถล่มเข้าไปที่ชายฝั่ง
ขณะที่คอนเสิร์ตเวทีนี้กำลังแสดงอยู่
นักร้องกำลังร้องนักดนตรีกำลังเล่น
คนกำลังสนุกสนานกำลังกรี๊ดให้กับนักดนตรี
สักพักหนึ่งสิ่งที่มันไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นแบบนี้คุณผู้ชม
มาแล้วนะฮะมาแล้วแบบนี้ครับ
คลื่นยักษ์ซึนามิพัดมาโดยที่ไม่มีใครรู้มาก่อนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ไม่มีใครรู้ว่าภูเขาไฟมันระเบิดไม่มีใครรู้ว่าแผ่นใต้ทะเลมันมีการเคลื่อนนะฮะนะฮะ
มันน่ากลัวมากนะครับเป็นภาพที่คนในงานเขาถ่ายไว้ได้นะครับ
เป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ได้ในงานคอนเสิร์ตของวงเซเว่นทีน
ดนตรีชื่อดังของอินโดนีเซียที่เพียงชั่วพริบตา
ความสุขที่เขามีอยู่มันหายไปในพริบตาเวทีพังราบเป็นหน้ากรอง
ภาพนี้ถูกแชร์ในสังคมออนไลน์อย่างมาก
แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความแรงของเหตุที่มันเกิดขึ้นเมื่อค่ำ
ที่มันเกิดขึ้นของคืนวันเสาร์นะครับ
หลังจากเกิดเหตุนักร้องนำของวงนี้นะฮะ
ทั้งน้ำตานักร้องคนที่ร้องบนเวทีเขาต้องสูญเสียคนที่เขารักไป
เขาบอกว่าจากเหตุที่มันเกิดขึ้นทำให้สมาชิกของวงหนึ่งคนเสียชีวิต
และยังมีสมาชิกของวนอีกหลายคนศูนย์หายยังหาไม่เจอเพราะว่าถูกน้ำซัดไป
รวมทั้งภรรยาของนักร้องหนุ่มคนนี้ก็ยังไม่ทราบชะตากรรมว่า
ไปอยู่ที่ไหนรอดหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ยังไม่รวมคนในงานที่เชื่อว่าอีกหลายชีวิต
ต้องพบกับความสูญเสียที่ที่ยังหาไม่เจอเพราะว่า
คลื่นมันซัดมาแรงมากทุกคนไม่ทันตั้งตัว
ต่างคนต่างถูกน้ำพัดไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
ซึ่งงานนี้มันคืองานส่งท้ายปีค่ะ
เลี้ยงบริษัทส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ไลฟ์ไปเขาก็ร้องไห้ไปคือแฟนเขาอะ
ไม่รู้อยู่ไหนอะนะครับแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
กับซึนามิอินโดนีเซียรอบล่าสุดนั้นไม่ได้เพียงแค่
เกิดแค่นี้เพราะว่ารายงานล่าสุด
ทางการอินโดนีเซียระบุว่ายอดของผู้เสียชีวิต
ตอนแรกรายงานมาเมื่อวาน
ตอนนี้ล่าสุดสองร้อยยี่สิบสองศพแล้วครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้สูญหายอีกสามสิบคน
ซึ่งนายโจโควิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซียก็ออกมายอมรับเองว่า
จำนวนของผู้เสียชีวิตน่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะมีคนสูญหายยังหาไม่เจออีกนะครับ
สาเหตุของการเกิดซึนามิในครั้งนี้ไม่ได้มาจากแผ่นดินไหวโดยตรงแต่ว่าเป็นเพราะว่าภูเขาไฟระเบิด
โดยเป็นภูเขาไฟชื่อว่าอานักรากาตัวครับ ตั้งอยู่ในช่องแคบซุนดามระหว่างเกาะชวากับเกาะสุมาตรา
โดยการระเบิดของภูเขาไฟทำให้มีดินถล่มในทะเลครับ
ขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์โดยเชื่อว่า
นามิเมื่อวานที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทวีความรุนแรงขึ้นโดยมีปัจจัยมาจากเมื่อคืน
ที่เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วย
มันหนุนกันอะนะมันทำให้น้ำมันแรงมากขึ้น
จันทร์เนี่ยมันมีผลกับเรื่องของแรงดึงดูดอยู่แล้ว
มันจะทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง ใช่ครับ
ทำให้คลื่นมันแรงมากขึ้นอีกนะฮะ
ถ้าเราดูจากภาพมุมสูงคุณผู้ชมภาพมุมนี้นะ
เราจะเห็นว่าเมืองชายฝั่งที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้
เนี่ยฮะดูสิครับเสียหายหนักมากนะฮะ
เพราะว่าหลายพื้นที่เป็นเขตที่อยู่อาศัย
แล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวเพราะมันใกล้กับภูเขาไฟ
เขาจะเอาไว้แหล่งคือมาชมใช่ไหม
เที่ยวมาพักแล้วก็ไปเห็นวิวของภูเขาไฟนะครับ
ทำให้บ้านเรือนอาคารโรงแรมหลายแห่งเสียหาย
ชาวบ้านล่าสุดก็เริ่มทยอยเข้าพื้นที่ไปสำรวจ

ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ตรวจสอบเบื้องต้น
ตอนนี้ล่าสุดไม่พบคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
อินโดนีเซียนั้นเป็นประเทศที่มีลักษณะภูมิศาสตร์เอื้อต่อการเกิดซึนามินะคุณผู้ชม
หากจำกันได้เมื่อคริสต์มัสของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้อนไปหลายปีเนี่ย
หรือสิบสี่ปีก่อน ก็มีการเกิดเหตุการณ์ซึนามิครั้งใหญ่เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย
สร้างความเสียหายให้กับหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยครับแล้วก็อินโดนีเซีย
ในตอนนั้นเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตจะมากกว่า สองแสนศพด้วยกัน
ขณะที่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา อินโดนีเซียเพิ่งจะเผชิญเหตุสึนามิ นะฮะ
จากแผ่นดินไหวก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับพันศพไปแล้ว และเมืองที่เสียหายหนักคือ
เมืองปาลูบนเกาะสุลาเวสีครับ ซึ่งภัยพิบัติในครั้งที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าระบบการเตือนภัยทำไมถึงไม่เตือน
มีประสิทธิภาพหรือเปล่าเพราะหลายจุดชาวบ้านบอกตรงกันว่าก่อนที่สึนามิพัดนั้นพวกเขา
ไม่ได้รับคำเตือนจากทางการด้วยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์เนี่ยมีการโพสต์
เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวอธิบายถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
โดยบอกว่า ซึนามิที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแผ่นดินไหว
แต่มันเกิดจากแรงของภูเขาไฟระเบิด
เพราะฉะนั้นคลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง
คือแปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ

มันก็เลยพัดเข้าฝั่งก่อนที่ระบบแจ้งเตือนเนี่ยจะส่งไปทันนะคะ
แล้วสภาพภูมิประเทศของอินโดนีเซียค่อนข้างที่จะซับซ้อน
ซึนามิมันก็เลยไม่สามารถเอ่อ
ระบบเตือนเลยไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่า มันจะเกิดขึ้นตรงไหนอย่างไร
เพราะว่าบางส่วนเป็นเกาะบางส่วนเป็นแก่งบางส่วนเป็นแหลมบางส่วนเป็นพื้นดิน
และที่สำคัญเนี่ยนะคะจะบอกว่าชายหาดส่วนใหญ่เนี่ยมันเริ่มกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็มีผู้คนอยู่อาศัย
บริเวณที่ที่เคยเกิดซึนามิเมื่อก่อนเอง
ก็ยังคงเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีคนมาอยู่อาศัยเยอะขึ้น
หรือแม้กระทั่งโดยรอบของภูเขาไฟอาณากรากะตัวนี้ก็เหมือนกัน
เพราะว่านักท่องเที่ยวหลายคนอยากไปชมภูเขาไฟ
อยากจะเห็นภูเขาไฟที่คือเราไม่ได้เห็นกันทุกวัน
ถูกต้องแต่มันคือภูเขาไฟที่ยังไม่ดับ
มันยังมีการปะทุอยู่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
นี่แหละค่ะมันก็เลยทำให้กลายเป็นโดยรอบเนี่ย
มันอยู่ไม่ได้ห่างแล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวภูเขาไฟนัก
เพราะฉะนั้นเวลาคลื่นมามันไม่ทัน

อย่างที่บอกไปแปดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าคิดเป็นนาทีตกประมาณคร่าวคือสิบสามกิโลเมตรต่อนาที

มันเร็วมากจริงค่ะแล้วยิ่งมีดินถล่มใต้น้ำอีก

แต่ว่าใครที่เป็นห่วงว่าแล้วแบบนี้ฝั่งบ้านเราจะเจอหรือเปล่า
มาไม่ถึงนะคะเพราะว่าทางฝั่งเราก็มีเรื่องของการแจ้งเตือนอยู่
แล้วก็แน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่ในภูมิประเทศ
พื้นที่ที่ค่อนข้างเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหว